คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะกรณีเสียแดงอะค่ะ
ที่ทะเลาะกับแฟนสาวอยู่หน้าสถานบันเทิงตอนกลางคืนนะคะ
แล้วก็กลับมีวัยรุ่นเหมือนกับมาทักก่อนสุดท้ายเนี่ยมารุมแล้วก็ทำร้ายเขา
ตอนแรกเสียแดงแค่บาดเจ็บแต่สุดท้ายผ่านไปสิบวันแล้วเสียชีวิต
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์จังหวะที่เกิดเหตุเอาไว้ได้นะคะ
วัยรุ่นนี่มีสักประมาณห้าคนได้รุมทำร้ายร่างกายเสียแดงหรือนายสมชาติ
ชัยเดชะอายุสี่สิบสองปีเจ้าของบริษัทรับเหมาในจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงชื่อดังนะคะในเขตเทศบาลบุรีรำตีสี่ สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
คือนายสมชาติหรือว่าเสียแดงเนี่ยทะเลาะกับแฟนสาวอยู่ค่ะเสียแดงถูกทำร้ายจนสลบอะค่ะ
สลบอยู่กลางถนนเลือดออกจมูกศีรษะบวมรอยเขียวช้ำตามตัวเต็มไปหมด
ตอนแรกก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่เหมือนกับมันช้ำใน ค่ะ
เลือดคั่งนะคะแล้วก็เสียชีวิตช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
วันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจรวบตัวในอ้วน
หนึ่งในแก๊งที่ก่อเหตุนะคะ วันนี้เนี่ยผู้ต้องหาสี่คนที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเสียแดงที่ยังหลบหนี
ก็มอบตัวกับตำรวจนะคะที่สพเมืองบุรีรำค่ะนี่ค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยนายพิษณุมหานามหรือในคังอายุยี่สิบห้า
นายเพียรชัยวิไลฤทธิ์หรือเจมส์อายุยี่สิบห้า
นายพฤติพันธ์สนองนอกหรืออ้นอายุยี่สิบสาม
นายสุชัดดีจริงหรือในลิฟต์อายุยี่สิบสองนี่ค่ะ
เพราะว่าถูกออกหมายจับไปนะคะฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วตำรวจก็กดดันอย่างหนักด้วย
สุดท้ายก็เลยมามอบตัวกัน พลตำรวจรีรุธพลนวรัตน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรำสอบปากคำผู้ต้องหาทุกคนด้วยตัวเอง
นี่ค่ะหัวโจกคือคนนี้ค่ะในลิฟต์ค่ะ
นายสุชัดนะคะเป็นต้นเหตุนะคะตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำ
ลิฟต์คนนี้คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปถามเสียแดงคนแรกเลย
ที่เหมือนกับไปถามว่าทะเลาะกับแฟนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือเหมือนเสียงดังบอกอะไรทะเลาะอะไรกันทำไมเสียงดังมีปัญหาอะไรเหรอ
ลิฟต์บอกว่าตอนนั้นเห็นว่าเสียแดงเมา
แล้วก็ถามเสียแดงว่าทะเลาะอะไรกันมีปัญหาอะไรกับแฟนสาวกับผู้หญิง
แต่เขาอ้างว่าเสียแดงตอบกลับมาแบบไม่สุภาพพูดคำหยาบ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียกเพื่อนที่นั่งกินหมูจุ่มอยู่ร้านใกล้ตรงนั้นน่ะ
มาร่วมกันรุมทำร้ายเสียแดง
เรื่องนี้แฟนเสียแดงที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าอีกแบบนึงนะ

ผมทะเลาะกับแฟนผมแล้วคุณมีปัญหาอะไร

แต่ฝั่งผู้ก่อเหตุก็บอกว่าตอบแบบไม่สุภาพใช่ไหม
ใช่คือเขายืนยันว่าทางแฟนของเสียแดงบอกว่าไม่ได้พูดหยาบอะไร
แล้วเพื่อนที่มาช่วยกันรุมทำร้ายเนี่ยนะ
จากการถามข้อมูลเพื่อนเพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไร

ต่อให้เขาพูดไม่เข้าหูพูดหยาบคายหรืออะไรก็ตามเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ชอบทำอะไรเลยที่คุณจะทำกับเขาแบบนี้นะ

แต่คุณไปรุมเขาเนี่ยห้าคนรุมหนึ่งเนี่ยค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะตายบอกแบบนี้
สุดท้ายนะคะตำรวจแถลงสรุปคดีว่า
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายเสียแดงเนี่ยค่ะ

ตามที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
รายแรกคือนายกมลพบพนารินหรือในเก่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเรือนจำแล้ว
ส่วนสี่คนที่มอบตัววันนี้เนี่ย
ส่งให้ตำรวจสพเมืองบุรีรำสอบปากคำนะคะ
แน่นอนเบื้องต้นตำรวจบอกว่าคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็เตรียมส่งฝากขังศาลจังหวัดบุรีรำต่อไปค่ะ